และสำหรับข่าวต่อไปต้องขอร้อง เพลงก่อน ค่ะ

พอสาบอายุ ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบเอ้ยเข้าเรื่อง

คุณแพทย์นับประพาสามสิบดูสิยังแจ๋ว

เพราะว่าในช่วงวันวาเลนไทยที่ผ่านพ้นมา
เธอได้รับช่อดอกไม้จากหนุ่มปริศนาถึงห้าช่อที่ส่งมาที่บ้าน
ของขวัญชิ้นพิเศษที่ว่านี้คืออะไร
ไปจิ้นไปฟินพร้อมกันเลยค่ะ
หน้าที่นี้จะมีใครเนื้อหอมเท่ากับดาราสาวแพทณปภาคงไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ
เพราะเทศกาลแห่งความรักที่ผ่านมาเจ้าตัวได้รับช่อกุหลาบจากหนุ่มปริศนาที่คาดว่ากำลังตามขายขนมจีบส่งตรงถึงที่บ้านห้าช่อเลยทีเดียว
แต่ที่ทำเอาแฟนคลับณปภาคินกรี๊ดสลบ จิกหมอนขาดกระจุย ต้องยกให้กับของขวัญสุดเฟี้ยวจากพี่ชายคู่จิ้น โตโน่ภาคิน ที่ส่งหมวกกันน็อกมาให้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสื่อความในให้สาวแพทเก็บไว้สวมก่อนซ้อนท้ายเฮียโน่ตามสไตล์แว้นบอยสกอยเกิร์ลหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆข้อความเกินกว่า สามพัน ข้อความของเหล่า follower ใน อินสตาแกรม ของแพทณปภาต่างฟินสุดๆจุดกระแสคู่จิ้นคู่นี้ให้ดูมีลุ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าสาวแพทย์เนี่ยเป็นสาวโสดที่อยู่ในโหมดฮอตเวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์จ
จริงนะคะซึ่งเธอเองก็ยอมรับนะว่าช่วงเวลานี้แหละคือช่วงเวลาที่ฮอตที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาแล้ว
ต้องโสดแล้วสวยขนาดนี้จะไม่ฮอตได้ยังไงล่ะคุณ
วยด้วยนะธุรกิจกำลังไปได้ดีด้วย ถูกต้องแล้วงั้น